คุณผู้ชมครับมันมีคลิปคลิปหนึ่งถูกเผยแพร่มาหลายคนเห็นแล้วไม่สบายใจ
มีบุคคลบุคคลหนึ่งทำพิธีประกาศตัวว่าเป็นพระศาสดาองค์สุดท้าย
แล้วเขาเป็นอดีตสอสอคนดังซะด้วย
ครับ นะฮะคุณผู้ชมเชื่อหรือไม่เชื่อเพราะมีพระรูปหนึ่งบอกว่าที่เห็นน่ะเลอะเทอะ

ว่าข้าพระศรีอริยเมตไตรผู้จะมาช่วยทุกคนรอดมาถึงโลกนี้แล้ว
มาประกาศตนเป็นศาสดาองค์สุดท้ายของพัฒนากับ
นับแต่บัดนี้เป็นต้นไปแจ้งให้ดวงจิตดวงวิญญาณทุกดวงในไตรโลกธาตุและเขตแดนโลกธาตุ
รับรู้รับทราบว่าข้าพระศรีอาริยเมตไตรได้เสด็จลงมาสมบูรณ์แล้ว
ในนามศาสดาองค์สุดท้ายของพัทธกัป ในนาม พระศรีอาริยเมตไตร
ขอจบประกาศตนเป็นศาสดาณบัดนี้เป็นต้นไปให้ทุกคนรับรู้รับทราบทุกดวงจิตวิญญาณรู้รับรู้รับทราบ
พระศรีอริยเมตรัย ประกาศแล้วนะฮะพิธีนี้ได้ทำขึ้นในวันที่ ยี่สิบหกถึงยี่สิบแปด กุมภาพันธ์ที่ผ่านมา สาม วันติดกัน
เป็นการประกาศศาสดาผู้นำจิตวิญญาณ กุศลอริยเมตไตรจัดขึ้นที่สวนธรรมชาวศรีวิไลจังหวัดหนองบัวลำพู
ดูสิครับมีนั่งแท่นมีคนนั่งข้างมีทำไม้ทำมือทำพิธีกรรม
คุณผู้ชมคุ้นหน้าบุคคลในภาพนี้ไหมนะฮะชื่อเขาคือนายกุศลศรีอริยะ
ศรีอรยะวงศาหรือกุศลหมีเทศนี่แหละเขามีหลายชื่อนะเขามีหลายชื่อนะ
ชื่อเดิมปราบสดาหมีเทพหรือกูศลหมีเทพหรือกูศลหมีเทศทองหรือดามรันหมีเทศเนี่ย
ก็มีหลายชื่อ อ่าชื่อนี่แหละ คือถ้าเป็นกุศลหมีเทศคนจะรู้จัก พอกุศลหมีเทศพี่จำได้แล้ว
เพราะเขาเป็นอดีตสสคนดังของสุโขทัยเขาเคยอยู่สังกัดพักกิจสังคมในปี
พันห้าร้อยยี่สิบหก นะแล้วก็ปี สองพันห้าร้อยสามสิบเอ็ด เนี่ยย้ายไปอยู่ที่พรรคความหวังใหม่นะแล้วก็เป็นสสช่วงปี สามสิบเก้าถึงสี่สิบสาม
แล้วก็ออกไปก่อตั้งพักคือพักเกษตรมหาชนพักไทยเป็นไทย
แล้วก็พักคนขอปลดหนี้อะไรเรื่อยมา
คนก็รู้จักในสมัยตั้งแต่นู่นตอนเป็นพักกิจสังคมนู่นแหละนะฮะ
จนปัจจุบันเนี่ยก็เป็นอย่างที่คุณผู้ชมเห็นนี่แหละนะฮะ
พอคลิปนี้ถูกเผยแพร่ไปนะพระมหาภัยวันท่านเห็นเข้า
ท่านก็เอาคลิปนี้มาโพสต์ต่อในเชิงคือสับ
คือต้องบอกว่าที่ ผมไม่รู้จะอ่านยังไงดี

ขอประกาศให้ชาวพุทธได้ทราบว่าบัตรนี้พระศรีธัญญา
เอ้ยไม่ใช่พระอริยเมตรัยได้มาอุบัติแล้วสาธุโสสิโสสิ

ท่านก็บอกว่าเออมันมันใช่เหรอนะ
ท่านก็บอกว่านี่มันคือการกระทำที่ไม่เหมาะสม
ท่านก็เผลอเป็นเรียกพระศรีธัญญาไปแล้ว
ผมอ่านตามที่ท่านโพสต์เอาไว้นะครับคุณผู้ชมนะฮะ
พระมหาภัยวันยังได้สัมภาษณ์ต่อกับทีมข่าวของเรา
ว่าคลิปนี้มีคนส่งมาให้ท่านดู
ท่านขอตีแผ่เพื่อตักเตือนแล้วกันอย่าไปหลงเชื่อ
เพราะหลักคำสอนของพระพุทธศาสนาแล้วเนี่ยมันเป็นไปไม่ได้
ที่พระศรีอริยเมตรัยจะมาเกิดในยุคของพระพุทธเจ้า
ตามหลักคำสอนเนี่ยการตั้งตัวเองเป็นศาสดาตามคลิปเนี่ย
เป็นเรื่องเลอะเทอะอย่าไปเชื่อกันอย่างง่ายดายขนาดนั้น
อันนี้เป็นสิ่งที่พระมหาภัยวันท่านได้โพสต์ได้พูดเอาไว้
แล้วแต่คุณผู้ชมจะใช้วิจารณญาณเอาละกันนะ
ว่าสิ่งที่เราได้เห็นในคลิปข้างต้นที่ประกาศเป็น
ศาสดาองค์สุดท้ายคุณผู้ชมเชื่อหรือไม่อย่างไร

แสดงความคิดเห็นก็แสดงความคิดเห็นได้ในไลน์นะคะ